ทุกผู้ชมครับคุณกุศลหมีเทศหรือว่านายกุศลศรีอาริยะศรีอารวงศา
พระศรีอรุยะเมตรัยที่เขาประกาศตัวเนี่ย ติดต่อทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาแล้ว

เมื่อวานมีคนหาว่าผมเนี่ยหลอกเงินไม่จ่ายเงินนี่นะเป็นสองกรณีด้วยกัน
คุณกุศลบอกว่าอย่างนี้ เอาเรื่องที่มีหญิงสาวคนหนึ่งหาว่าเนี่ยมาปฏิบัติธรรมด้วย
แล้วก็ถูกหลอกเงินไปเนี่ยเป็นหลักแสนที่ชื่อนางนิดาเนี่ย
คุณกุศลบอกว่าสิ่งที่นางนิดาเสียเงินไปเนี่ยนะ
ที่บอกว่าเสียอย่างนู้นเสียอย่างนี้เนี่ย
ล้วนเป็นความสมัครใจทั้งสิ้น
และยินดีจะมาร่วมอบรมโครงการพัฒนาประเทศให้เจริญศรีวิรัย
ประชาชนสุขสรรค์หน้าใสเข้าอยู่เข้าสู่ยุคสังคมกุศลศรีอริยะ
มาเองไม่ได้บังคับด้วยแล้วไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

การอบรมแต่ละครั้งเนี่ยก่อนจะอบรมก็ชี้แจงรายละเอียดไปแล้ว
ต้องมีค่าอบรมเท่าไร ต้องชำระเงินยังไงไปต่างจังหวัด
ต้องเสียค่าที่พักค่าเดินทางแบบไหนอะไรยังไง
แล้วนางนิดาเนี่ยเขามาอบรมกับผมเนี่ยเกือบสองปี
ซึ่งที่มาอ้างว่าผมเนี่ยไปพูดจาให้หลงเชื่อบอกให้เปลี่ยนนามสกุล
คุณกุศลบอกกับเราว่านางนิดาเนี่ยเขาเชื่อเขาศรัทธาเอง
มาขอเป็นลูกศิษย์ตัวคุณกุศล คุณกุศลไม่ได้บังคับ ไม่ได้คะยั้นคะยอด้วย ค่ะ เขาเป็นคน
ขอเป็นลูกศิษย์เองเลยนะ เปลี่ยนนามสกุล
ก็เนื่องจากคุณกุศลบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีความรู้เรื่องศาสตร์ในการเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนนามสกุลอยู่แล้วตอนนั้นก็ทำนายทายทัก
ไปตามที่มีความรู้ เชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องขึ้นอยู่แต่ละบุคคล ไม่ได้บังคับ
คุณนิดาเขาอยากเปลี่ยน ก็แนะนำไปเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนนามสกุลเป็นศรีอารวงศา ค่ะ
ซึ่งเป็นนามสกุลเดียวกับผมเลยนะแต่ผมบอกไม่ได้ให้เปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนเป็นกุศลธรรมกุล
ส่วนประเด็นที่ นางนิดาบอกเนี่ยนะ บอกว่าผมเนี่ยไปหลอกลวง
บอกว่าเดี๋ยวผมจะได้เป็นนายกแทนลุงตู่
แล้วนางนิดาเนี่ยเขามีความรู้เรื่องของการพ่งการแพทย์
ใช่คุณกุศลบอกผมพูดจริง
ก็ผมรู้เหตุการณ์บ้านเมืองล่วงหน้าในอนาคตไง
นะผมก็ได้ทำนายทายทักเอาไว้ ค่ะ
แล้วผมก็ตั้งให้เธอเนี่ยเป็นคณะทำงานร่วมปฏิบัติธรรมตอนนั้น
มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องโครงการผลิตปัจจัยสี่พวกสมุนไพร
ซึ่งก็เห็นว่ามีความรู้ผมก็บอกไว้ว่าเออต่อไปเดี๋ยวจะมาเป็นคณะทำงานกัน
อะไรอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอันนี้ผมทำนายอนาคตเอาไว้
แล้วตอนที่เคยปฏิบัติธรรมด้วยกันผมยังเคยแนะนำว่าอ้าวมีความรู้ด้านนี้ไปทำพวกเจลแอลกอฮอล์จำหน่ายสิ
เขาก็ยังไปทำจนจำหน่ายแล้วได้กำไรมาเป็นตั้งห้าแสนบาทนะยังโอนเงินมาทำบุญอะไรกับผมอยู่เลย
ก่อนที่คุณนิดาจะออกมาเรียกร้องต่างเนี่ยก็ยังเพิ่งคุยกันอยู่นะ คุณกุศลบอกเนี่ยยังคุยกับนางนิดาอยู่เลยว่า
จะไปร้องเรียนแบบนี้ทำไมมันเป็นการสร้างกรรมเนี่ยจะสร้างกรรมไปเพื่ออะไร
แล้วกลายเป็นว่าเอ้ามาเรียกร้องแบบนี้นะ
ไอ้ที่ว่าเครื่องประดับต่างที่ก็สูญเสียไปเนี่ย
เรื่องนี้ถ้าอยากได้คืนเนี่ยต้องไปทางนู้นสวนธรรมชาวศรีวิรัย
ไม่เกี่ยวกับผมเลยเพราะนางนิดาเนี่ยเอาไปให้เขาเอง
จะให้ส่งคืนคุณมาเอาเลยเพราะ

การปฏิบัติธรรมของเราปี ปีกว่านะ
ทุกอย่างมันก็ต้องครั้งแรกเลยใน

เพราะว่าโรงแรมห้าวันห้าคืนอะ

สาเหตุเพราะว่าพ่อต้องการคัดคนเนี่ย

ถ้าเกิดนายกประยุทธ์เนี่ย ท่านลาออกหรือว่าถูกให้ออก
ถ้ามาไม่มีใครเราก็บอกแล้วเราเตรียมพร้อมเลยแล้วก็
แล้วก็เราไม่พูดเรากราบบังคมทูลถวายดีกาขึ้นไปแล้ว
นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจเพราะเรามีหัวใจเพื่อคนจน

เพราะพ่อไม่ได้ พ่อไม่ได้ ทะเลาะอะไรกับใคร
เพราะว่าให้เป็นไปตามบุญตามกรรมของเขา
พ่อรู้ ทุกอย่างว่าอะไรจะเกิดขึ้น

เฮียเพชรเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ที่เขามีสำนักปฏิบัติธรรมอยู่
บอกว่าโอ้โหติดค้างค่าวัสดุก่อสร้างผมอยู่เนี่ย

เรื่องนี้นะครับคุณกุศลบอกขอชี้แจงหน่อยนะ
ที่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีนางนิยาหรือว่าแม่มณีแก้วเป็นลูกศิษย์เนี่ย
ไปขอเครดิตซื้อของไปสร้างสำนักปฏิบัติธรรม

ซึ่งตัวคุณกุศลบอกว่าตัวเขาไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนี้
อันนั้นเป็นเรื่องของลูกศิษย์ที่เขาดำเนินการกัน
ติดต่อเจ้าของร้านผ่อนจ่ายอะไรกันนะครับ
ช่วงแรกแรกที่มีการสร้างเนี่ยตัวคุณกุศลบอกว่า
ผมก็ช่วยไปนะร่วมสามหมื่นบาท
หลังจากนั้นเขาก็สร้างอะไรกันไป
ล่าสุดก็ถามไปเนี่ยเห็นบอกว่ามีการติดต่อเรื่องการผ่อนจ่ายกันแล้วเนี่ย
แต่มันติดเรื่องสถานการณ์โควิดสิบเก้าเฮียเพชร
เขาก็เข้าใจเขาก็ใจดีนะ

พ่อไม่เคยเฮียไม่ใช่ลูกศิษย์

เพราะว่าเขาก็ทยอยจ่ายแต่ว่าเราก็เข้าใจนะ

เป็นความรับผิดชอบของใครคะพ่อ

ทุกคนหมายก็สมาชิกเราทุกคนมีส่วนรับผิดชอบ
แต่เดี๋ยวพวกเราก็ค่อยทยอยกันไป
ค่อยทยอยจ่ายไปพวกเราไม่มีโกงอะไรหรอก
แต่ไม่แน่วันข้างหน้าคนที่เชื่อศรัทธามีบุญ
เขาอาจจะมาช่วยเราก็ได้แต่ช่วงนี้โควิดมันเล่นงาน

นี่คุณกุศลเขาชี้แจงมา
ค่ะก็จะได้ฟังเรื่องสองมุมสองฝั่งอะไรแบบนี้เนาะ